ทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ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
ไม่ต้องเรียบร้อยเป็นกุลสตรีนะคะ ขอไปแค่ตู้เย็น ทำกับข้าวไปพร้อมกับตุ๊กได้ไหมคะ
ตู้เย็นยานีค่ะ ง่ายมากๆ อร่อยมากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
รายการนี้เป็นรายการอาหารทั่วไป
เหมาะสำหรับผู้ชิมทุกวัย
ผู้ชิมที่มีอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปี
ควรใช้วิจารณญาณในการรับชิม
สวัสดีค่ะ
เรามาเปิดตู้เย็นกันแบบนี้นะคะ
ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ

แขกรับชิมน้องรับชิมเนี่ย
เป็นฮีโร่ของยานี
และเป็นฮีโร่สำหรับหลายๆท่านมากๆทีเดียว

สวัสดีครับ

เพราะว่าเราเป็นนักกีฬาส่วนใหญ่จะตรงเวลาครับ

นี่หุ่นหุ่นยังงดงามมาก

แต่ก็ยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องมวยบ้าง

อาหารแปลกๆอย่างพวกอาหารพวกกวางเงี้ยพวกหมูป่า

ครึ่งบกครึ่งน้ำก็อย่างคอสะพานนี่ก็ไม่กิน
คอสะพานคือ ครึ่งบกครึ่งน้ำ

ก็มีเกี่ยวกับเรื่องอ่างูไม่กินพวกนกเป็ด

แต่ส่วนใหญ่จะมักกินพวกปลา

ที่ตื่นนอนแล้วมาหรือไงคะ
เสื้อผ้าที่จะมีคน costume แต่งให้

Costume นี่แต่งให้ผมปุ๊บผมฆ่าทิ้งเลย

ซื้อมาเอง ครับแต่ชอบอะไรที่มันเป็นชุด โอ้โห ลวดลาย

จะไปจ่ายตลาดซะมากกว่า
อย่างคุณเมียสั่งก็สั่งซื้อนู่นนู่น
เราแผนกซื้อ อ่าผมก็ได้บัญชีไปก็วิ่งตามตลาดซื้อซื้อซื้อ
แล้วกลับมาให้เขาทำ ใช่อยากจะเป็นน้ำพริกปลาพวกเนี้ย
แต่งานเยอะจริงๆไม่ต้องทำกับข้าวก็ได้เอามาจากตามกองสิ ครับ

ถูกต้องกินอิ่มปุ๊บห่อให้กลับไป บ้านด้วย ลูกเมียเราอยู่บ้าน ห่อ ถูกถูก
อะไรล่ะอะไรนั่นน่ะ ตู้เย็นฮะอันนี้จะมีพวกน้ำผลไม้
ขภาพทั้งนั้นเลยนะคุณผล ไม้ น้ำสุ ใช่มีผลไม้ มีนม เปรี้ยว

องุ่นมากกว่า ชอบกินองุ่น เฮ้ยมีแต่ผลไม้กับน้ำสุขภาพ

พวกสัตว์เสิร์ชไก่จะ
อยู่คอนโดเนี่ยอยู่คอนโดผมอยู่คนเดียวใช่ไหม
พออยู่คนเดียวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะซื้อกินแล้วก็กลับเข้ามานอน
โอ้เป็นตู้เย็นที่สะอาดสะอ้านและสุขภาพ

ครับจริงๆแล้วผมมีก็มีแค่นั้นจริงๆก็กินเวลาแล้วก็ผลไม้น้ำ ผลไม้ นะครับทุกอย่างจะกินแล้วผมไม่กินอาหารไม่ดึกเพราะว่า นักกีฬาเฮ้ยแล้วหิวตอนดึกอ๋อก็ลุกขึ้นมาผลไม้อะไรไป เหรอ
ผมกินมาสักเต็มที่ดึกเต็มที่สองทุ่มกินแล้วก็ครับเพราะถ้ากินดึกเนี่ยทุกอย่างมันจะสะสม
อ๋อเขาชอบกินข้าวต้มกลางวันใช่ไหมล่ะ ข้าวต้มกลางคืนเขาบางทีก็กินบ้าง แล้วกลับจาก งานดึกก็กินข้าวต้มแล้วเข้ามานอน มันย่อยง่าย เออมันย่อยง่ายสบายสบาย อ๋อค่ะ อะอะอะอ๋อ ค่ะค่ะ บางทีเออเออเออใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาเป็นว่าเผ็ดพอทานได้ไหม เผ็ดชอบอ้าวล่ะเดี๋ยว ช่วงหน้ามาแซ่บกันเลยค่ะไม่บอกว่าอะไร นี่แล้วเวลาช่วงต่อยมวยเนี่ยนะ กินอะไรอะ ชอบเลย ชอบเลย ครับ
เขามีบอกมาต้องกินช่วงลดน้ำหนักอย่างนี้

สำหรับการป้องกันตัวนี่คือยังไง

จงจอหอช่วยจงวิสุทธ์นะ